สวัสดีครับ สวัสดีคุณชนะค่ะ

และคุณชิสาอยากจะให้มาติดตามกัน
อยู่กันไปหนึ่งชั่วโมงเต็มกับหลากหลายประเด็นข่าว
ที่คุณผู้ชมนั้นให้ความสนใจกันอยู่
แต่บางข่าวบางประเด็นหาคำตอบไม่ได้
เราก็อยากจะทราบความคิดเห็นของคุณผู้ชมเหมือนกันนะคะ
ส่งกันมานะครับยังไงซะส่งมาเดี๋ยวได้อ่านแน่นอน
เยอะนะฮะมีเรื่องอะไรให้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด ตำรวจบ้านฉางครับ
ยิงปืนไฟฟ้าสยบหนุ่มคลั่ง
หลังจากหวงมีดไล่ทำร้ายเพื่อนบ้าน

ตำรวจเขาสมิงตราดดักจับเครือขายยา
เสพติดรายใหญ่ที่พยายามหนีการจับกลุ่ม
เหตุนี้ก็ระทึกไม่แพ้กันกลุ่มชายชะกัน
ขับรถปาดหน้าแล้วลากผู้หญิงลงมาทำร้ายร่างกาย
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณผู้ชมครับยังส่งข้อความมาคุยกันได้นะ
มากมายหลากหลายประเด็นกับข่าวของเราในวันนี้
อยู่ด้วยกัน๑ชั่วโมงนะรับรองว่าเข้มข้นแน่ช่วงนี้
มาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับเหล่าบรรดาวัยรุ่น
เป็นวัยรุ่นช่างอาชีวะหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ
ยังอายุน้อยอยู่อะค่ะ แต่มากันเยอะ
โอ้โหรวมกวนกันมานั่งอยู่บนรถเมย์ตำรวจเห็นท่าไม่ดีก็ต้องไปดูกันหน่อยว่าพกอะไรมาบ้างครับ ไม่ได้มาเป็นศัตรูพวกน้องๆเลยนั่งเดี๋ยวพวกนั่งนั่งนี่พวกน้องพวกน้องนั่งนี่นั่งนี่มานั่งนั่งฝั่งนี้ก่อนนั่งรวมกันตรงนี้ก่อน เราเป็นพวกเดียวกันเราเป็นพวกเดียวกันไม่ใช่ไม่ใช่มาเป็นศัตรูกันนะใจเย็นใจเย็น พวกพี่ไปทำ
อยู่เรียนที่ไหนกันเนี่ยลูก ตั้งเนี่ยนี่นะไปยี่แปดเนี่ย แล้วพวกเองไปทำอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้ อ้าว โอ้โห พกอะไรมา
เนี่ยครับอุปกรณ์เพียบเลย

เอางี้เอางี้ค่อยเล่าให้ฟังแล้วกันเพราะเรื่องนี้คนเยอะครับ
นักเรียนอาชีวะทั้งนั้นเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับที่จับได้เอางี้
อ่านชื่อที่เป็นสถาบันเขาแล้วกัน

มากันครับนั่งรถประจำทางสาย เก้าสิบสอง มาถึงแยกวัดเทพลีลาซอยรามคำแหง สามสิบเก้า

พอตำรวจเขาตรวจค้นก็พบว่ากลุ่มนักเรียนกลุ่มนี้นะคะแบ่งเป็น
อายุสิบหกปีสามคนสิบเจ็ดปีสามคนยี่สิบเอ็ดปีสองคน
โตกว่านั้นก็มีนะยี่สิบห้าปีสองคนรวมแล้วสิบคน
ก็เรียกได้ว่ามีทั้งรุ่นพี่แล้วก็รุ่นน้อง
เออแต่ละคนเนี่ยพกอาวุธมาพร้อมเลยนะคะ

โอ้โหแล้วอย่างมีดที่ว่าไม่ใช่ธรรมดานะ มีดอะไรบ้าง
มีดทรงขวานมีดหัวตัดมีดดายาก็มาคุณชนะ
จะมาจะมาช่วยกันดาย่าเหรอ
เฮ้ยมีดเดินป่าก็มีอีกนะ ไม่รู้แหละแต่ว่าตำรวจก็เลยคุมตัวขึ้นรถสายตรวจ เอาจะพากันเข้าป่า
บันทึกประวัติแล้วก็ดำเนินคดีในข้อหาพกพาอาวุธมีดค่ะ
ครับพอไปถึงโรงพักนะครับคุณตำรวจเนี่ยโอ้ยก็ต้องสอนกันหน่อยเนาะ

ตำรวจนครบานหัวหมากครับก็ได้สอนธรรมะเลยนะ
แล้วก็ให้คติสอนใจแก่อาชีวะทั้งหลายที่จับมาแบบนี้ครับ

ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเด็กน้องเหล่านี้ก็บอกว่า
กำลังจะเดินทางไปที่สถาบันเนื่องจากเป็นวันสถาปนาห้าสิบสามปีพอดี
ส่วนอาวุธต่างที่พกมาไม่ได้จะไปทำร้ายใครนะคุณตำรวจ
เขาอ้างว่าพกเอาไว้เพื่อป้องกันตัว
โอ้โหพกแบบนี้มันก็กลัวนะ
ก็มาคนละเล่มสองเล่มแทนที่จะพกสมุดหนังสือ
ไอ้เล่มสองเล่มที่ว่าดันเป็นมีดเป็นดาบอย่างนี้ไง

สั่งสอนบอกว่าเรื่องแบบนี้อย่าไปทำเอาก็ว่ากันไป
แต่ในเรื่องของทางคดีอย่างนี้ก็ปล่อยไม่ได้เนาะ

สุดท้ายต้องโทรไปหาผู้ปกครอง
นั่นไง ให้มารับตัวแล้วก็เสียค่าปรับกันไป
พ่อแม่บางคนทำมาหากินทำงงทำงานอยู่
ต้องเสียเวลามาดูแลเรื่องนี้ก็น่าเห็นใจผู้ปกครองนะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของความคิดความเชื่อ
ที่ว่าต้องพกอาวุธเอาไว้เป็นการป้องกันตัว
คิดว่าน่าจะเลิกด้วยล่ะจริงนะน่าจะคุยกันได้รุ่นพี่รุ่นน้องเนาะ

ไปดูเรื่องราวของหนุ่มคลั่งคนนี้หน่อยค่ะ
เอามีดเนี่ยนะบุกไล่ทำร้ายชาวบ้านเขาไปทั่ว
สุดท้ายตำรวจต้องใช้ปืนไฟฟ้าสยบหนุ่มคนนี้ค่ะ
นี่คือยุทธวิธีของตำรวจเขาเลยนะ
ใช่ค่ะในการที่จะจับกลุ่มหนุ่มคลั่งนี่นะ
นี่ยิงแล้วยิงแล้วล็อกตัว
เออ แล้วก็ เออ ลำตัว พันธนาการ พันธนาการ

ใช่ก็คือไม่ให้แบบว่าสามารถโวยวายหรือว่าดิ้นไปได้

เนี่ยเราก็ได้เห็นยุทธวิธีการจับกลุ่มและการสยบคนคุ้มคลั่งนะคะคุณผู้ชม

พูดเลยว่าถ้าเราไม่ได้ดูคู่กัดสะบัดข่าวนี่ไม่มีนะแบบนี้นะ

ผู้ชายคนนี้นะคะคือนายเออายุประมาณสี่สิบปีค่ะ

ถือมีดมายาวประมาณ หนึ่งจุดห้า ฟุตอะค่ะ
แล้วก็อลวาดไล่ทำร้ายเพื่อนบ้าน

พูดคุยกับเขาเจรจากับเขาก็ไม่รู้เรื่องแล้วอะ ใช่

อยู่ที่บริเวณห้องแถวข้างสนาม
ที่ตำบลสำนักท้อนอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองนู่นล่ะค่ะ
พอตำรวจสภบ้านฉางเขามาถึงนะครับ
เขาก็นำกำลังเข้าระงับเหตุครับ
อย่างที่ผมบอกเลยเจรจาแล้ว

สุดท้ายเนี่ยฮะเนี่ยถือปืนไฟฟ้าจ่อไว้แล้วนะ
สุดท้ายก็ต้องยิงยิงแล้วก็เนี่ยครับล็อกไว้แบบนี้
คนร้ายเป็นยังไงได้แต่มองตาละห้อย
ก็โดน เพราะสุดท้ายโดนช็อตไปแล้วอะใช่ไหมล่ะ
ก็เป็นวิธีที่ทุนตำรวจเขาก็เลือกใช้เป็นวิธีสุดท้ายแหละ
อย่างนี้ครับก็นำตัวชายคนนี้ไปนะครับ

แล้วก็ตรวจหาสารเสพติดด้วย
เพราะหลายครั้งกับไอ้เหตุการณ์ที่ว่ามีคนคุ้มคลั่งเนี่ย
อารวาสเนี่ยไม่เมาก็สารเสพติด
นี่แหละตัวการที่ทำให้เกิดอาการคุ้มคลั่ง

แล้วก็ไปก่อเหตุอารวาสทำลายทรัพย์สิน

อะมาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ไปที่ตราดครับที่นั่นตำรวจเขาดักจับ
คนร้ายที่ลักลอบขนถ่ายยาเสพติด
ไฟแต่ต้นลมไปดูภาพเหตุการณ์นี้กันเลยครับ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บริเวณด่านบ้านท่าจอดตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด
เป้าหมายเนี่ยฮะเป็นรถ กระบะนะครับอีซูซุสี่ประตูครับสีบอลทะเบียนกไก่งองูห้าเจ็ดสี่เจ็ดตราดนะฮะ
ขับมาถึงตรงเนี้ย แล้วยังไงรู้ไหมเขาบอกว่ารถคันนี้มันขับมาจากจันทบุรีแล้วมาที่อำเภอเขาสมิง
โดยทันทีที่รถของผู้ต้องสงสัยเนี่ยข้ามสะพานแม่น้ำเวลุวันมาเนี่ยเอาไปแม่น้ำเวลุเนี่ยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกชัชวานรอดคำวงผู้กำกับการสพเขาสมิงก็ทำการเนี่ยฮะเข้าแสดงตัว
นี่ นี่ช่วงเวลาจับเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
คือตอนแรกนะเขาก็ส่งสัญญาณให้แบบว่ามีรถใหญ่กั้นไว้ซ้ายขวานะครับ
แต่คนร้ายก็พยายามหนีคุณชนะแต่สุดท้ายเนี่ยค่ะก็บุกจับจนได้นะ

ทางตำรวจค่ะทางตำรวจก็สามารถจับกลุ่มคนขับได้คือนายจุมพลทองสุขอายุยี่สิบเก้าปีนะ
แล้วก็ยังมีอีกสองคนในรถคุณชนะก็คือคุณสุรพงศ์ผิวเผือกแล้วก็มีนางสาวสายใจสมาจารย์นะ
แล้วก็ตรวจค้นในกระเป๋าอีกค่ะพบยาไอซ์สามห่อรวมสามกิโลกรัมยังมียาบ้าอีกสามห่อรวมแล้วตั้ง หกพัน เม็ดอะ อะ
ผู้ต้องหาชายสองคนนะครับเขาบอกว่าเขาเป็นชาวอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดครับ
ส่วนผู้หญิงเป็นชาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี
คือเขามีพฤติกรรมค้ายาเสพติดในพื้นที่อำเภอเขาสมิงมานานแล้ว
ตำรวจก็เฝ้าติดตามแล้วก็พยายามเข้าจับกลุ่มมาหลายครั้ง
แต่อย่างนี้มันก็รอดไปได้หลายครั้งอยู่เหมือนกัน
ไม่สำเร็จทีนี้ตำรวจก็ไปสอบสวนนายจุมพล
เขาสารภาพนะว่าไปรับยาเสพติดในอำเภอแกลงจังหวัดระยองมากระจายแล้วก็มาจำหน่ายในพื้นที่
ครับ ตำรวจนะฮะก็เลยตรวจยึดเงินสดเนี่ย
คุณเชื่อไหมหนึ่งหมื่นถึงสองหมื่น
แล้วเท่านั้นไม่พอที่น่าตกอกตกใจคืออะไร
ไปอายัดบัญชีธนาคารหนึ่งเล่มแล้วพบว่าในนั้น
มีเงินหมุนเวียนในบัญชีเกือบสิบล้าน
โอ้โหเครือข่ายยาเสพติดนี่ไม่ธรรมดานะ
รายใหญ่เลยนะเอาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ก็ยึดเอาไว้เป็นของกลางก่อนนะแล้วก็จะทำการตรวจสอบด้วย
ส่วนผู้ต้องหาทั้งสามคนก็ถูกคุมตัว

อะเรื่องนี้น่าตกอกตกใจแล้วนะคะ
เรื่องต่อไปนี่ก็น่ากลัวไม่แพ้กัน
คือมีผู้ชายกลุ่มหนึ่งเนี่ยบุกเข้ามาในรถ

ผู้หญิงเขาก็ตัวเล็กบอกบางแล้วก็ทำร้ายเขา
เหตุผลอะไรคุณผู้ชมเดี๋ยวไปติดตามเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ขู่กรรโชกทรัพย์อะไร เฮ้ย ทำอย่างเงี้ย เฮ้ย น้อง ครับ น้อง

น้อง บีมน้องปิด

เฮ้ย บีม พี่เบล อะไร เนาะ

เดี๋ยวหัวหนู เฮ้ย เฮ้ย

ใครทำน้องกู ไอ้

มึงอย่าเก่ง

มึงหยุด ไป ไป ไอ้ มึงเจอ มึงทำน้องกู มึงใช่ไหมที่จับกูคนไหน ใครตัดกับน้องกูมึงเจอค่ะ ทุกคนถ่ายคลิป หยุด มึงเป็นใคร มาทำน้องกู คนไหนคนไหนที่จับ มันแล้วถ่าย แล้วไง
เอาหยุดหยุด หยุดก่อนทุกคน เออต้องหยุดแล้วล่ะ
ใช่ไหมคะคือมันเป็นเหตุการณ์ที่วุ่นวายอลละหมานเหลือเกิน
ใครเป็นใครสั่งอะไรหยุดอะไรแบบไหนเกิดอะไรขึ้น
แต่ในคลิปไม่เห็นมีใครเขาหยุดเลยฉุดกระชากันมั่วตัวไปหมดเลย
ใช่ค่ะคนพูดก็พูดไม่หยุดเลยคือมันเป็นเหตุการณ์ชุนละมุนจริง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือมีผู้ชายชุดดำสามคนพร้อมกับผู้หญิงกลุ่มนึงเนี่ย
มารุมทำร้ายผู้หญิงที่นั่งอยู่บนรถน่ะ
คุณผู้ชมเห็นนั่นแหละนะที่แต่งตัวเซ็กซี่นิดนึง
แล้วก็ลากลงไปจากรถจากนั้นก็รุมทำร้าย
เพื่อนที่อยู่บนรถบอกหยุดหยุดอย่าทำทำน้องผม
แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานไง
พยายามตะโกนบอกอย่าไปทำร้ายเพื่อนของเธอ
แต่กลุ่มผู้ชายที่ลากเธอลงไปเนี่ยไม่ฟังนะ
ส่วนตัวของผู้หญิงที่โดนทำร้ายเองก็พยายามหนีขึ้นรถ
แต่ก็ถูกกลุ่มของชายชุดดำเนี่ยมาขวางเอาไว้
จะเห็นนะมีผู้ชายมายืนขวางไม่ให้กลับขึ้นมาที่รถอีกครั้งนะครับ

เขานำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ระบุว่า
นี่ตามนั้นเลยนะผมอ่านตามนั้นนะ
เลิกกันก็ควรจากกันด้วยดีมีความเป็นเพื่อนกันให้จะดีกว่า
แต่ถ้ามาทำร้ายกันมันไม่ใช่อะ
อ้าวเฮ้ยเรื่องราวมันชักจะยังไง
มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรักสามเศร้าเหรอ

เขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยนะฮะคือมีรถเอาผาดปาดหน้าไง
แล้วมีผู้ชายเสื้อดำสามคนลงมาจากรถพร้อมกับผู้หญิงอีกสามคนนะ
แล้วมารุมทำร้ายร่างกาย
เพื่อนเพื่อนที่อยู่ในรถเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็บอกว่าเห็นชัดเจนด้วยว่ามีจังหวะที่มีผู้ชายคนหนึ่ง
ตบหน้าเพื่อนซึ่งเป็นผู้หญิง
เรื่องของเรื่องก็จะมีคนเข้าไปห้ามแต่ก็โดนรุมก็คือกระชากลงจากรถ
โอ้โหเรียกได้ว่าได้รับบาดแผลกันไป
เขาก็อยากจะขอความเป็นธรรมเรื่องนี้
เรื่องเนี่ยมันเกิดจากการที่ผู้หญิงคนนึงนะคะเลิกกับแฟนเก่านะคะ
กับผู้หญิงผู้ชายคนหนึ่งเขาคบกันแล้วเขาก็เลิกกันไปนะคะ
เพราะอะไรคะเพราะมีอีกคนนึงเขามีแฟนใหม่
คือตัวผู้ชายไปมีแฟนใหม่ผู้หญิงคนนี้เขาเลยขอเลิก
แต่สุดท้ายเหมือนกับประมาณว่าผู้หญิงคนใหม่น่ะ

แล้วกลายเป็นว่าเหมือนผู้ชายคนนั้นก็ไปเข้าข้างกับอีกคนนึง

แล้วก็มีการแบบว่าส่งส่งอะไรส่งคนส่งของให้มาตามอะไรแบบนี้ถูกไหม

นะแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
ส่วนผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชมคะถูกทำร้ายมีบาดแผลเป็นรอยแดงที่แขน

ที่หน้าอกก็มีรอยเห็นไหมคุณผู้ชมดู

เธอก็ถ่ายรูปเป็นหลักฐานนะคะ

บอกว่าเนี่ยถูกกลุ่มผู้ชายและผู้หญิงที่เป็นแฟนใหม่ของอดีตแฟนเธอ

เอาก็คือถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะ

ไอ้เรื่องของความรุนแรงสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นคดีความกันนะพูด
พูดจากันดีดีกว่าแล้วถ้าเลิกกันแล้วก็อย่าไปยุ่งกันเลย
เลิกกันแล้วให้มันจบไป

ตอนพาไปมันก็พาไปถูกดี

นี่ครับมาถึงจมน้ำแล้ว

เนี่ยให้ดูกันแบบนี้นี่คือจุดที่เกิดเหตุนะครับ
อยู่ที่คลองลำบริบูรณ์บริเวณใต้สะพานยูเทิร์น
ตำบลตลาดอำเภอเมืองนครราชศรีมา
รถกระบะสีดำมันพุ่งตกลงไปในคลองครับ

หนีออกมาได้อย่างปลอดภัยโอ้เดชบุญ
เคราะห์ดีครับไม่เสียชีวิต
ก็นั่นสิคือคนขับเขาบอกว่าพา ญาติญาติ มาจาก แก้งสนามนาง ขณะ นี้นะครับทีมรถยกนะครับ
หลังจากที่ไปงานบุญขึ้นบ้านใหม่มานะคะ

ลงไปในคลองแบบนี้เลยคุณชนะ
เออเขาบอกเขาไม่รู้นะคะ
ก็ถือว่าเคราะห์ดีแหละทุกคนไม่ได้บาดเจ็บ

พอขับมาถึงจุดเกิดเหตุนะคุณชิสานะ
มันเป็นจุดกลับรถใต้สะพาน

เมื่อหลายเดือนก่อน ประมาณสัก ปีที่แล้วจำได้จำได้

รถพุ่งตรงไปแล้วตกน้ำมีคนเสียชีวิตด้วย

ลักษณะคล้ายกันแบบนั้นเลยครับคุณชิสา

แต่ทางที่จะตรงไปมันตรงไปไม่ได้
สุดท้ายตรงไปแบบนี้แล้วก็รถตกน้ำ
ตัวคนขับและคนในรถก็ตกใจมาก
ทุลักทุเลหาทางออกกันมาจนได้
ยังเคาะดีไม่มีคนเสียชีวิตคุณชิสา

ดิฉันเชื่อว่าหลายคนที่เป็นคนขับรถ

และยิ่งเป็นทางที่เราไม่คุ้นชินเนี่ยเราก็จะเชื่อมันใช่ไหม
แต่พอปรากฏว่าขับเอาจริงแล้วเอ้าพาเราไปไหนอะ

ปักหมุดแล้วต้องดูให้ดีว่าตามเส้นทางเป็นอย่างไร

นั่นไงนั่นไง เออค่อยคุยกัน

จักรยานยนต์ซิ่งแล้วก็ชนกันค่ะ
อุ้ยชนกันล้มระเนระนาด

คุณดูนะคะจังหวะเนี้ย เนี่ยคือ ทำไมไม่ขับตรงดีๆล่ะ

แบบค่อยออกขวาขณะเดียวกัน
รถคันข้างหลังก็มาเร็วด้วยคุณชิสา

แบบนี้ก็ชนกันเต็มอะค่ะ

ใครจะขับรถโดยเฉพาะรถมอเตอร์ไซค

มันจะเป็นแบบนี้ไงถ้าหากเราไม่ระวังนะคะ

หลายคนเคยมีประสบการณ์เบอร์แปลกโทรมา

มันพัฒนาเราต้องรู้ทันมันนะครับ
เพราะล่าสุดมันไม่ใช่แค่โทรมาแล้ว
มันวิดีโอคอลมาเลยครับ โว้ย เปิดกล้องด้วยเหรอครับ อ่าเปิดต้องเปิดนะครับ โอ้โห ตื่นเต้นยังเลยครับ

เอาคุณดูไปนะ ก็คุณตำรวจโทรมาไม่ใช่เหรอ
นี่ดูคุณตำรวจแล้วก็
น้ำเสียงที่เขาพูดออกมา
มันจะมีความ แบบว่า ไม่ตรงกันอยู่ ตื่นเต้น จังเลยครับ

ตรงวีดีโอคอร์นั่นน่ะที่เป็นรูปคุณตำรวจอะ อ่า
ปากจะขยับแบบว่าผิดรูปไม่เหมือนกับน้ำเสียงที่พูดออกมา
คือเสียงกับปากที่เห็นเนี่ยมันไม่ตรงกัน นี่ครับ
นี่คือสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่า มิจฉาชีพเดี๋ยวนี้ ไม่ได้คุยกับตำรวจเลย
แก๊งคอร์เซ็นเตอร์เขาพัฒนามากขึ้นเ พื่อให้ ดูมีความสมจริง ถู ก
หลอกว่าเป็นตำรวจแล้ววีดีโอคอลมาเลยให้เห็นหน้าเห็นตา
อย่างนี้เพื่อให้เหยื่อเชื่อ คือตอนแรกดิ
ฉันคิดว่ามิจฉาชีพเนี่ยลงทุนซื้อชุดตำรวจมาใส่
ไม่ใช่ครับเขาใช้แอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่ง
แล้วใช้โปรแกรมหนึ่งในการดัดรูปของปากให้แบบเหมือนกับว่าพูดได้
เหมือนทำปากเหมือนการ์ตูนอะเนอะ ใช่อารมณ์แบบนั้นเลย
อุ้ยคุณมันล้ำจริงจริงเลย ใช่แล้วล่ะครับคลิปนี้นะครับ
ถูกโพสต์เอาไว้ในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part สอง
ระบุนะครับว่าเนี่ยมิจฉาชีพมาโกหกมาหลอกว่าตัวเขาน่ะเป็นตำรวจสังกัดสภ.ชลบุรี
แล้ว แล้วก็อ้างกับผู้เสียหายว่าไปเช่ารถมาใช่ไหม
แล้วไปทำกิจผิดกฎจราจรมานะ ต้องเสียค่าปรับแล้วชำระด้วยวิธีการ เออ
โอนเงินผ่านธนาคาร แต่ว่าโชว์ให้เห็นว่าเป็นตำรวจจริงไง นี่เป็นมุกเขา
นี่ไง บางคนตกอกตกใจถูกไหมฮะ ซึ่งมันไม่ใช่ตำรวจจริง
แต่ว่างานเนี้ยชาวเน็ตเนี่ยโอ้เขาจับผิดได้เยอะนะอืม
อย่างที่คุณชนะบอกแหละบางคนบอกไม่ใช่หรอก
ไม่ใช่ตำรวจจริงน่าจะนำภาพตำรวจจริงเนี่ย
นำคลิปจริงเนี่ยแต่มาใช้แอปตัดต่อทำแบบตาขยิบปากขยับอย่างเงี้ย
นะคะทางทีมข่าวของเรา ก็เลยสอบถามไปยังผู้กำกับสภ.เมืองชลบุรี
ว่าตกลงแล้วตำรวจที่เห็นในคลิปเนี่ย
ใช่ตำรวจในสังกัดตามที่กล่าวอ้างหรือเปล่า ใช่เพราะเขาอ้างไว้อย่างนั้นดิ
เออ สุดท้ายได้รับคำตอบว่าโอ๊ยสรุปว่ายังไงคุณชิสา
ไม่ใช่อะเออไม่ใช่ผมไม่ใช่คุณตำรวจจริงครับ
แต่ว่าถูกแก๊งคอลเซนเตอร์เนี่ยนะคะแอบอ้าง
แล้วก็มีผู้เสียหายมาแจ้งความแบบนี้ทุกวัน อะ โอ้เหรอ
คุณตำรวจตัวจริงเนี่ยนะเขาก็เลยอยากจะฝากเตือน
ไปยังผู้บริโภคและทุกคนว่าอย่าไปหลงเชื่อนะ
ถ้าเห็นว่ามีตำรวจโทรไปใจเย็นเย็นครับ
อย่าเพิ่งตกออกตกใจเออไม่จริง เอาแล้วถ้าใครเคยเจอ
เหตุลักษณะแบบนี้ไปแจ้งกันได้นะครับ
ว่าลองเสิร์ชกันเอาไว้เลยแล้วก็จำกันเอาไว้ด้วย
เหมือนกับว่าเมมให้เป็นแบบว่าเพจที่เราสามารถเข้าไปแจ้งความได้เลย
เพราะทุกวันนี้แก๊งคอร์เซนเตอร์มาเยอะจริง เออก็ต้องช่วยกันเตือน
ช่วยกันระวังแบบนี้แหละนะคะแล้วก็จะมีมุกใหม่มาเรื่อย
จริงนะรู้ทันเอาไว้แล้วกันนะครับไปตามดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
พระรูปหนึ่งไม่ได้จำวัดอยู่ที่วัดนะคุณชนะ แต่ว่าชอบกลับไปอยู่กับภรรยา ยังไง
แถมยังไปนั่งขายของในร้านมินิมาตรด้วยอ้าวกิจใหม่เหรอเจ้าคะ
เนี่ยค่ะดูค่ะ กิจแบบไหนอันนี้ไม่เคยได้ยิน
ไม่น่าจะใช่กิจของสงฆ์แหละเพราะว่าจุดเนี้ยที่แห่งเนี้ย ก็คือมินิมาร์ทนะคะ
เมืองสระบุรี ไม่ยอมจำวัดแต่มาอยู่มาอยู่ที่มินิมาร์ทแล้วให้เหตุผลว่าจำจำวัดไม่ได้
ก็คือลืมไปแล้ว ลืมว่าวัดอยู่ไหนก็เลยมาอยู่มินินี่ไม่
ดิฉันไม่ได้หมายถึงว่าความจำว่าจำไม่ได้แบบนั้นโถคุณชนะ
เนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวสิคะเมื่อพระไม่ได้อยู่ที่วัดแต่ว่ามาอยู่ที่ร้านมินิมาร์ทแห่งนี้
เรื่องนี้ชาวบ้านสาธุชนเขารู้สึกขัดข้องหมองใจก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เขาไปตรวจสอบหน่อย

พอเจ้าหน้าที่ไปถึงก็พบว่าพระรูปนี้กำลังนั่งฉันพัฒนาหารเพลอยู่ที่โต๊ะอาหารภายในร้าน

นั่งอยู่นะคะส่วนพระรูปนี้ชื่อว่าพระรื่นอายุแปดสิบพรรษาแปดสิบปีพรรษายี่สิบสองบวชมายี่สิบสองพรรษาสังกัดวัดทุ่งโพที่บุรีรัมย์ส่วนผู้หญิงนั้นเป็นอดีตภรรยานะคะ
เอางี้ละกันนะครับก็ไปถามเนาะว่าท่านเนี่ยมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรพระรื่นท่านชื่อพระรื่นนะ

บอกว่าเป็นพระที่มาพักอาศัยอยู่ที่เนี่ยคือบอกอย่างนี้แล้วกันเป็นพระ แล้วอายุเยอะแล้ว อยู่ที่ไหนก็ได้โตแล้วเออ
มันก็ไม่ใช่ไหม ท่านไม่ใช่แล้วท่านคือการมาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยท่านยังบอกนะบอกด้วยความแบบว่า มาที่เนี่ยไม่ได้คิดอะไร จะอ้างอย่างนี้มันใช่เหรอ
มาแบบบริสุทธิ์ใจไม่ต้องกลัวและที่ผ่านมาก็ไม่เคยทำผิดศีลข้อใดไม่เคยอาบัติปาราชิก
แล้วตัวท่านก็บอกนะมาอยู่ที่เนี่ยไม่ได้ไปฆ่าใครซะหน่อย ก็ ก็มาอยู่กับภรรยาแบบนี้ไม่เดือดร้อนใคร โอ้เห รอ
เอาแล้วภรรยาอดีตภรรยาว่าไงบ้าง เออ
แล้วอย่างนี้อดีตอดีตภรรยาก็บอกว่าก็บอกอย่างนั้นแหละว่าเออก็ไม่ได้ไปทำให้ใครเขาเดือดร้อน
เอาต่างคนต่างก็เต็มใจจะอยู่ด้วยกันแบบนี้
เห็นบอกมีเหตุผลว่าพระต้องไปหาหมอต้องฉีดยาเพราะว่าไม่ค่อยสบาย
แต่ก็เหมือนกับเป็นเหตุผลที่เอามาอ้างแต่จริงอยู่ที่วัดเนี่ยจำอยู่ที่วัดก็สามารถไปหาหมอได้นะ

ก็ไม่เห็นจำเป็นจะต้องมาอยู่ที่บ้านแบบนี้เลย
ตำบลหน้าพระลาน ท่านบอกว่าได้รับการร้องเรียนถึงพระที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมแล้วล่ะ
เพราะว่าท่านมาอยู่ประจำที่นี่เป็นแรมปีแปลว่านานแล้วนะรับรู้มานานแล้ว
แถมมานั่งขายของด้วยเอา เอามาช่วย
ของ โอ้ญาติโยมญาติโยมมาซื้อของในมินิมาร์ทกันเร็ว ไม่ได้นะ เออ อุ้ย ไม่ใช่พระกวักนะ เออมันไม่ใช่งานบุญที่จะแบบพระมา
แบบเชิญชวนทำบุญไม่ใช่นะ พระท่านนี้ก็คือพระครูปราศาสตร์เจ้าคณะตำบล
ท่านเลยบอกว่านี่แหละมันผิดกฎระเบียบของมหาเทรสมาคม
ที่เขาระบุอย่างนี้เลยนะคุณชนะ พระภิกษุต้องมีที่พักเป็นหลักแหล่งสังกัดชัดเจน ยังไงครับ
อ่าพอมันผิดข้อนี้ประเด็นนี้ก็จะนำเรื่องแจ้งไปยังเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นต้นสังกัดให้รับทราบแล้วก็เรียกนิมนต์
นิมนต์กลับวัดแต่ถ้าพระรูปนี้ยังไม่ยอมกลับไปนะ
จับศึกได้เลยเพราะถือว่าผิดแน่นะคะแล้วต้นสังกัดก็รับทราบแล้วอันนี้คือข้อมูลจากเจ้าคณะตำบลหน้าพระลานนะคะ
แต่ล่าสุดจะยังมีการศึกหรือยังยังไงก็เดี๋ยวเรารอติดตามกันต่อ
ว่าอย่างนั้นเอาเรื่องของฟืนไฟกันบ้างนะครับโอ้โหเจ้าของบ้านเธอบอกว่าไฟไหม้ไหม้หมดแล้ว
แล้วที่สำคัญเรื่องของเรื่องก่อนที่ไฟจะไหม้ฝันไว้ก่อนด้วยฝันแบบเป็นลางไม่ดี
สุดท้ายเกิดเหตุจริงนะครับ

ทำอะไรไม่ได้แล้วได้แต่นั่งดูบ้านตัวเองไฟไหม้

จ้าของบ้านโอ้โหเห็นบ้านตัวเองก็คือบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งเจ็ด
หมู่สองตำบลหนองเต็งอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำบ้าน
กำลังถูกไหม้เลยเห็นไหมล่ะ ตอนแรกน่ะคุณสมัยพยายามจะ ค่ะ
เขาไปเอาทรัพย์สินที่มีค่าภายในบ้านแล้วนะ เพื่อนบ้าน เออ
งั้นอาจจะเป็นอันตรายได้ครับเธอทำอะไรไม่ได้แล้ว
ก็เลยนั่งร้องไห้ฟูมฟายอยู่ตรงถนนนั่นแหละครับ ค่ะหมดกัน
หมดกันหมดทุกสิ่งทุกอย่างพอเกิดเหตุแล้วนะ
รถดับเพลิงก็เร่งฉีดน้ำสกัดใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงถึงจะคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่มันไม่ทันคุณผู้ชมดูเนี่ยขนาดฉีดน้ำเข้าไปเนี่ยทุกอย่างมันเป็นเท่าฐานมันแบบพังทลายหมดแล้วอะค่ะ
ไปสอบถามคุณสมัยเจ้าของบ้านเธอเล่าให้ฟังว่าหลังจากกลับจากทำบุญที่วัดที่หมู่บ้านนั่นแหละ
ก็ไปหากับข้าวให้ลูกนะลูกก็เตรียมจะไปโรงเรียน จู่ๆครับเสียงมันดังตุ้ม
คล้ายระเบิดสองครั้งตุ้มตุ้มแล้วเพียงเสี้ยววินาทีเธอบอกเสี้ยววินาทีจริง
เห็นเปลวไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็วแล้วลามไปทั่วบ้านเลย
เธอก็เลยพยายามพาลูกหนีออกจากบ้านเพื่อเอาตัวรอด
แล้วพยายามจะกลับเข้าไปที่บ้านอีกครั้งอย่างที่ผมบอกจะไปเอาทรัพย์สินมีค่า
แต่ไม่ทันแล้วแล้วชาวบ้านก็มาช่วยกันห้ามไว้ฮะ
แล้วเธอเล่าด้วยนะว่าคืนก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ฝันว่ามีไฟไหม้บ้านแต่ในฝันเนี่ยสามารถคุมเพลิงเอาไว้ได้ไงคุณชนะ
ในฝันยังไม่ไหม้นะคืออุตส่าห์ควบคุมเพลิงไว้ได้
แล้วก็มาเล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนฟัง
ปรากฏว่าเพื่อนก็เล่าความฝันของตัวเองให้ฟังเหมือนกัน

เหมือนกันแต่ฝันบอกว่ามีเครื่องบินตกใส่บ้านของคุณสมัยแบบไม่มีอะไรเหลือเลย

ก็เลยกังวลใจทีนี้ยังไงต่อพากันไปทำบุญที่วัด
วันนั้นวันที่สิบมีนาคมวันพระพอดีก็เลยถือเลิกงามยามดี

แต่ยังไงพอกลับมาถึงบ้านเท่านั้นแหละ

บอกไว้นะครับว่าพอกลับมาถึงบ้านเตรียมจะทำกับข้าวให้ลูกไม่ถึงห้านาที
ไฟไหม้แบบนี้ครับไหม้จริงเหมือนในฝันเลย
ทีนี้เธอก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะ
เห็นแล้วก็เห็นใจวิงวอนไปยังหน่วยงานภาครัฐ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือว่า

ผู้นำชุมชนเขาจะมีการช่วยเหลือแหละ
แจ้งไปยังหน่วยงานอบจอบตก็ว่ากันไปในการช่วยเหลือเบื้องต้น
อย่างที่เขาบอกเลยโจรขึ้นบ้านสิบครั้งไม่เท่ากับไฟไหม้ครั้งเดียว
มันวอดหมดแบบนี้นะเอาเป็นว่าถ้าใครช่วยเหลือกันได้

แต่คุณผู้ชมเรื่องของฟืนไฟยังมีอีกนะ
อันนี้เกิดขึ้นที่ชุมชนบ้านเก่ากลางเมืองยะโสธรค่ะ
เพลิงเนี่ยเผาบ้านวอดไปสองหลัง
เพราะดีที่ตายายหนีออกมาทันค่ะ
โอ้โห

ดูค่ะไฟนี่แดงโหมควันคลุไปหมดเลย

ไฟกำลังไหม้บ้านในชุมชนท่าศรีธรรม
ตรอกสิริราชเขตเทศบาลเมืองยะโสธรนะ

บางคนตกออกตกใจวิ่งหนีแต่บางคนขอถ่ายคลิปเอาไว้หน่อย

ไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้แล้วไฟมันไหม้แรงมากนะคะ
บ้านต้นเพลิงคือเลขที่สี่สิบแปดทับสอง
แล้วก็ลุกลามไปยังบ้านข้างเคียงคือบ้านเลขที่สี่สิบแปดทับหนึ่ง

รถดับเพลิงต้องมาถึงสามคันนะคุณชนะ

เร่งระดมฉีดน้ำสกัดใช้เวลาครึ่งชั่วโมงคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่คุณดูสภาพ แบบเนี้ยค่ะ ถามว่ามีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตไหมอะคะ นี่ดิ โอ้โหไหม้หมดเลยอะ เออนี่แหละครับ
ไปเจอกับคุณตาสมชัยชัยภูมิอายุเจ็ดสิบห้าปี
เจ้าของบ้านต้นเพลิงนั่นแหละเขาเผยว่าช่วงเกิดเหตุกำลังเก็บจานไปไว้หลังบ้านนะ
แล้วลูกสาวก็อาบน้ำอยู่ชั้นล่างแต่ได้ยินเสียงไฟปะทุแล้วนะ
จึงขึ้นไปชั้นสองเพื่อเปิดดูในห้องลูกสาวเพราะว่าไฟมันกำลังไหม้เลย
พอไหม้แล้วก็รีบแจ้งคนในบ้านว่าไฟไหม้ไฟไหม้
แล้วก็รีบออกมาพร้อมกับลูกสาวโอ้โหเกือบเอาชีวิตไม่รอดแล้ว
อีกคนนึงคุณยายหอมนิดพาณิชย์อายุหกสิบเก้าปีนี่สูงอายุทั้งสองบ้านเลยนะ
เป็นเจ้าของบ้านที่ไฟไหม้นี่แหละเล่าให้ฟังว่ายายตกใจแทบเป็นลม
ก็เลยไม่ได้หยิบอะไรออกมาแม้แต่ชิ้นเดียวอะค่ะครับ

เพลิงไหม้เนี่ยเดี๋ยวตำรวจจะประสานพิสูจน์หลักฐานจังหวัดยโสธรมาตรวจสอบกันต่อไปนะคะ
รวมถึงเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาด้วย ต้องเยียวยากันด้วยนะ
เรื่องนี้ระวังครับใครจะไปคิดล่ะฮะว่านั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะอยู่ดี
วิทย์วิทย์จะบาดเจ็บซะแล้วครับ
ความใจขอบคุณคุณด้วย
เข้ามาแล้วแล้วมันก็ถอยออกไปมันก็แทงเข้าไปอีก เอ้ยแล้วมันยิงยิง
แทงมันยิ่งทะลุมันยิ่งยาวใหญ่เลยแล้วมันออกไปสักพักมันมันกลับ
มาเดี๋ยวไปเดี๋ยวแทงเข้าแทงออกอย่างนี้
ใจไงครับทีนี้ถามเจ้าของคลิปแหละ

คือมันเป็นเหล็กที่ใช้สำหรับแทงอาคารให้พังอะหรือว่าเอาให้มันเป็นเป็นรูพลุนจะได้ทุบง่ายไง

เอาเข้าใจจะพังอาคารแต่ปัญหาคือ

อาคารข้างนี้ฝั่งนี้เขามีคนทำงานอยู่
รู้หรือเปล่าเนี่ยทำไมทำแบบนี้

บริษัทเจ้าของคลิปที่ทำงานอยู่เขาไม่

ส่วนไอ้อาคารที่ฝั่งที่ทุบเนี่ยเขาปิดไปแล้ว
นั่นไงมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะ
โชคดีที่เธอเหมือนกับรู้ตัวทันแล้วก็

โอ้โหแล้วผมยังคิดอยู่เลยว่าคุณจะทุบยังไง

อาคารหลังหนึ่งเขายังทำงานยังใช้งานอยู่
ส่วนอีกหนึ่งอาคารจะต้องทุบแล้ว

แล้วก็ต้องมีการปิดป้ายประกาศบอกแจ้ง
จะต้องมีการทุบอาคารตรงนี้ทำงานได้

ไม่งั้น ทุบไปหนึ่งแล้วอีกอาคารหนึ่งยุบไปด้วยแล้วบอกว่าอ๋อแถมให้อันนี้ไม่ได้นะ ไม่ใช่คุณจะแทงเข้าแทงออก

เพราะฉะนั้นต้องคุยกันให้เข้าใจว่าใครจะทำอะไรนะ
คุณผู้ชมค่ะไปดูเรื่องราวของการขนของ
หรือบรรทุกของชิ้นใหญ่ขึ้นรถ

ของที่เราขนมาเนี่ยบางทีมันอาจจะเยอะเกินไปใหญ่เกินไป
อาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อรถคนอื่นเขาก็ได้ค่ะ
ใครไม่เห็นเราบอกแล้วว่าเหล็กเนี่ยมันยื่นออกมา
งั้นให้ดูภาพกันอีกทีครับอ่าขับรถไปดีดี
ตามถนนก็มีรถสวนมาตามปกตินะ
แต่มันมีรถคันหนึ่งอะค่ะที่มันบรรทุกอะไรมาแบบนี้
เฮ้ยแต่มันเหล็กแท่งเลยนะน่ะ ยื่นยาวออกมาสองเมตรคุณชนะ
ยาวออกมาตั้งสองเมตร เออแล้วเนี่ยค่ะมันไปแบบเฉียดไปบาด
ทำให้คนอื่นเขาบาดเจ็บเดือดร้อนหรือเปล่า
นี่รถยังต้องเบี่ยงออกเยอะขนาดนี้แล้วถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ล่ะ
โอ้โห คุณไปปาดแล้วโดนคนขับนี่เป็นอันตรายมากเลยนะ
นั่นสิคะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้เหตุการณ์เนี้ย
ทางเจ้าของคลิปเขาบอกไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะ
แต่ในทางกฎหมายเขาก็มีอยู่แล้วเรื่องของการบรรทุก
ขนย้ายสิ่งของพวกนี้ คือมันก็ต้องมีการควบคุมหรือว่าจำกัดความยาว ใช่
ปริมาณความสูงอะไรให้มันมิดชิด
ถ้าเกิดว่ามีการขนของก็ต้องเอาผ้าคลุมด้วย

ฝากเตือนเอาไว้จะได้ไม่เกิดอันตรายกับใครเขานะครับ

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว
มาในเบรกนี้นะครับฝากเตือนเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยนะครับ
เขาว่ากันว่าการขับรถข้ามเลนในอุบัติเหตุครั้งนี้เป็นเหตุครับ
ทำให้เกิดอุบัติเหตุมีรถชนกันครับ
โอโห
แล้วก็ให้ภาพมันฟ้องกันเอาว่าเกิดอะไรขึ้น

สุดท้ายขับมาเร็วแบบนี้แล้วเจอแบบระยะประชิดแล้วเป็นเหตุการณ์กระชั้นชิดอย่างนี้
เบรกไม่ทันหรอกครับ ชนท้ายเข้าไปเต็ม ก็ใช่ไงฮะ
หน้ายับกันไปเลยแล้วเนี่ยเขาพี่เขาเป็นแท็กซี่ใช่ไหมคะเขาก็ต้องทำมาหากิน
คราวนี้รถพังขนาดนี้ลำบากเลยนะคะก็คงจะต้องชดใช้เยียวยาต้องเรียกประกันมาแหละนะคะ
เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ก็ให้ภาพมันฟ้องแล้วกันว่าต้องใช้กันยังไง
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะฮะที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการ
น่ารักขนาดไหนเดี๋ยวรอชมแล้วติดตามรายการต่อไปนะคะ
พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ

สวัสดีครับ